ติดตามไทยรัฐทันข่าวกันต่อนะคะ ไม่รู้เป็นยังไง
งานบุญทีไรมันต้องตีกัน
ตีกันทำไมมีเวทีมีเพลงนี่ไม่ได้เลยต้องตีกันนะคะ
ไม่ใช่น้อยน้อยเหตุแรกที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
โจวัยรุ่นเนี่ยเขาเขม่นกันแย่งสาวรำวงแล้วก็เลยตีกันเจ็บระนาว
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งงานบวชที่อำเภอบัวใหญ่ก็ยกพวกตีกันหน้าเวทีหมอลำงานนี้งานกร่อยเลยอะค่ะ

จับมัน

เหตุแรกเนี่ยเป็นเหตุวุ่นวายเมื่อคืนนี้เองนะคะที่งานยกช่อฟ้าและอุปสมบทหมู่
วัดโนนสาวเออำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ในงานเนี่ยเขามีเวทีรำวงย้อนยุคกันก็เลยมีประชาชนเดินทางมาจำนวนมากค่ะ
กระทั่งใกล้เที่ยงคืนแล้วทีนี้มันใกล้เวลาแล้วกึ่มกันมาแล้วอะค่ะ
วัยรุ่นเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นเขม่นกันเพราะไปแย่งสาวรำวงคนเดียวกัน
ก็เลยยกพวกตะลุมบอลกันอุตลุดเลยค่ะงานนี้มีผู้บาดเจ็บไปห้าราย
มีเด็กหนึ่งคนโดนลูกหลงด้วยคือถูกเศษขวดกระเด็นใส่บาดเจ็บไปด้วยนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุวิ่งหนีไปได้เจ้าหน้าที่จับไม่ได้สักคนเลยค่ะ
นี่เหตุการณ์แรกแล้วใช่ไหมคะไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่อำเภอบัวใหญ่ค่ะดูบรรยากาศหน้าเวทีหลังเกิดเหตุหน่อยค่ะ
เพิ่นสั่งให้หมอลำเลิกเขาก็ต้องเลิกนะครับ
เราปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าภาพนะครับ
ถ้าเล่นก็บ่ได้เงินเพิ่นได้เฮ็ดจังไดสั่น

เพื่อความปลอดภัยเข้าใจเจ้าภาพครับผม
ฉะนั้นขอโทษขออภัยแฟนๆครับ

เออใครจะไปลำไปม่วนซื่นกันนี่อดนะคะ

เพราะว่ามีการตีกันเขม่นกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

ดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในงานบวชเนี่ย
โอ้โหกร่อยกันหมดอดกันหมดเลยนะคะ
วัยรุ่นเนี่ยที่ทะเลาวิวาสกันเพราะว่าเมา
เมาแล้วชกต่อยคว่างปลาข้าวของกันหน้าเวทีเลย

และงั้นยกเลิกจัดงานหวั่นสถานการณ์จะบานปลายนะคะ
และแน่นอนว่าคนที่เขามาดูงานเขาก็อารมณ์เสียค่ะ

แยกย้ายกันกลับบ้านยังไม่ทันได้สนุกเลย